ความคืบหน้ากรณีที่น้องไทเกอร์เด็กชายวัยสามขวบ
หายไปในพื้นที่ของสพพาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้มีคนไปพบศพน้องไทเกอร์

เจ้าหน้าที่คาดว่าน้องเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วนะคะ
คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นก่อนหน้านี้
ถามว่าทำไมมีคนไปตามหาน้องไทเกอร์
ก็เพราะว่าลำดับไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
ตุลาน้องไทเกอร์ออกไปจากบ้านที่จังหวัดนนทบุรีกับแม่
ตุลาคุณแม่ของน้องอายุสามสิบสี่ปี
กลับบ้านคนเดียวที่จังหวัดนนทบุรี
พ่อของน้องก็พยายามถามว่าน้องหายไปไหน
ปรากฏว่าแม่ก็ตอบไม่ได้ให้การวกไปวนมา
คืออ้างบอกว่าไปส่งน้องที่จังหวัดสุรินทร์แล้ว
ไปส่งโดยขึ้นรถไฟไป
แต่พ่อเอกใจเพราะว่าตามลำตัวของแม่เนี่ยคุณผู้ชม
ไปพบรอยขีดขวน
โดยคือเหมือนแบบสภาพต้นไม้ขีดขวเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
ถามว่าทำไมถึงไปแจ้งความที่สพพาชี
ก็เพราะว่าพ่อไปพบตัวรถไฟ
ซึ่งต้นทางอยู่ที่ท้องที่สพพาชี

นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ตำรวจเขาไปได้เบาะแสนะว่าแม่เนี่ย
เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องไทเกอร์
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมมีรายงานข่าวว่า
ตำรวจก็เค้นสอบแบบข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ
รุ่งเช้าของสิบเก้าคือวันนี้เนี่ย
แม่ใจร้ายคนนี้ก็ยังคงไม่ยอมรับสารภาพ

แต่ว่าตามรายงานข่าวคล้อยบ่ายตอนนี้
แม่รับสารภาพแล้วนะคะว่า
เป็นคนฆ่าลูกด้วยตัวเอง

สาเหตุเพราะว่าเครียดเครียดเพราะอะไร

วันที่ก่อเหตุคือไม่ได้กินเหล้า
หาเหล้ากินไม่ได้ก็เลยเครียด
แล้วก็ไปฆ่าน้องไทเกอร์นะคะ
วันนี้ตำรวจควบคุมตัวแม่ใจร้ายรายนี้ค่ะ

ไปชี้จุดที่พาน้องไทเกอร์ไปนะคะ

จุดที่ไปพบศพน้องไทเกอร์เนี่ย

อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จากการสอบปากคำเบื้องต้นก่อนหน้านี้

ไม่ยอมรับนะคะว่าเป็นคนฆ่าน้อง

ตั้งแต่สถานีรถไฟบ้านพาชี
อ้างว่าจะพาลูกขึ้นรถไฟ

ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่ตัวเอง
ก่อนจะเดินไปตามทางรถไฟ

พลัดหลงกับลูกในป่าตลอดทั้งคืน

ซึ่งการเดินเท้าเข้ามาในจุดนี้คุณผู้ชม

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานบอกว่า

แล้วก็บ่นว่าปวดหัวอยู่ตลอดเวลา

ตำรวจก็นำตัวกลับมา

แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการ
แจ้งข้อกล่าวหาคนที่เป็นแม่

ไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตก่อน
เพราะตามรายงานข่าวเนี่ย

อยู่ในระแวกนั้นแล้วก็อยู่ในระแวก

คุณผู้ชมในตามภาพเลยนะผู้หญิงคนนี้

เหมือนมีอาการป่วยทางจิตก่อนหน้านี้เนี่ย

แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ

บอกว่าโดนสามีรุมทำร้ายร่างกาย

เวลานั้นสามีไม่ได้อยู่ในบ้าน

สภาพจิตใจก่อนแล้วเดี๋ยวตำรวจบอกว่า
ก็จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี

เพื่อนบ้านของพ่อน้องไทเกอร์เล่าแบบนี้

พาน้องออกจากบ้านที่อำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรี สิบสี่ ตุลาคม

ทำให้ทางบ้านเข้าใจว่าคนที่เป็นแม่
จะพาน้องกลับไปจังหวัดสุรินทร์
แต่พอโทรศัพท์ไปสอบถาม

แม่เด็กกลับมาบ้านเพียงคนเดียว

พ่อเด็กก็เลยไปค้นตัว

ไปอำเภอภาชีจังหวัดพระนคร

ตำรวจเขาก็เลยไปค้นหาตัวลูกนะคะ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกภาพคนเป็นแม่จูงมือน้องไทเกอร์
อยู่บริเวณริมทางรถไฟบ้านพาชี

คุณผู้ชมจุดนี้นะไปค้นหาน้อง
กระทั่งมาพบว่าน้องเป็นศพแล้วนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็นำศพของน้องเนี่ย
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
ธาตุน้ำเมาทำให้แม่แท้ ฆ่าลูกตัวเองได้ลงคอนะ